อยู่ในแคมป์แบบไม่ต้องนานมากเพราะว่านักเตะถ้าอยู่ในแคมป์นานต่อเนื่องเนี่ยจะเบื่อแล้วก็เหนื่อยล้าจึงอยากปล่อยให้นักเตะออกไปพักบ้างส่วนสถานที่นะครับในการเก็บตัวจะเป็นที่ไหนสมาคมก็จะเร่งติดต่อประสานงานเพื่อเตรียมความพร้อมล่วงหน้าต่อไปตามที่นิชิโนะนั้นอยากจะได้ว่าจะซ้อมจุดไหนเดินทางยังไงก็จะดำเนินการให้นะครับตามต้องการแน่นอน